ท่านประธานครับ ขออนุญาตท่านประธานครับ
เชิญนะครับเชิญ ท่านประธานครับผมมนตรีโอสถ
ภาวิไล วุฒิสมาชิก ในฐานะ สมาชิกรัฐสภา
ผมเป็นคนหนึ่งครับที่เลือกท่านประยุทธ์ในวันนั้น แต่ผมอยากให้ที่ประชุมเนี้ย
ให้ความเป็นธรรม และก็อยากให้ที่ทางบ้านเนี่ยได้รับทราบว่า
ในการเลือกพลเอกประยุทธ์ในวันนั้น ท่านลองตรองดูเถอะครับ
คนที่ส่งเข้ามาเนี่ยมีท่านพลเอกประยุทธ์กับอีกคนนึง
ซึ่งคุณสมบัติพวกเราพิจารณาแล้วว่า
ท่านพลเอกประยุทธ์ดีกว่าในวันนั้นพวกเราถึงเลือก
ไม่ใช่พวกเราไม่มีสมองครับพวกเรามีสมองกันทุกคนครับ

ต่อไปเป็นท่าน
ขออนุญาตใช้สิทธิ์นิดเดียวครับจะขออนุญาตถอนบางคำครับ

ขออนุญาตท่านประธานครับ พอดี พาดพิงกันมาก็เลย จริงๆแล้วครับเชิญ เชิญครับ
คือผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปกล่าวหาท่านนะครับ
เพียงแต่ว่าทฤษฎีเชิงประจักษ์เนี่ยมันเกิดขึ้นจริง
และผมก็ไม่ได้บอกว่าท่านโง่หรือท่านมีใครไปจุงอะไรท่านนะครับ
ผมบอกเพียงแต่ว่าวุฒิสมาชิกเนี่ยควรจะมาจากการเลือกตั้ง
หรือถ้าแต่งตั้งก็จากแบบผู้ทรงคุณวุฒิที่คละเคล้ากันไปเหมือนในต่างประเทศ
ส่วนปีที่แล้วเนี่ยท่านไม่ต้องมาแก้ตัวหรอกครับ
ว่าท่านเลือกเพราะว่าไม่มีตัวเลือก
อมโบสถ์มาพูดสามโบสถ์ผมก็ไม่เชื่อครับ

ครับไม่ไม่มีไม่มี ผู้ใดเสียหายนะครับ

ท่านประธานครับสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ท่านสมชายประท้วงเรื่องอะไรครับ
ประท้วงท่านผู้อภิปรายเมื่อสักครู่ครับที่ขึ้นมาชี้แจงเพิ่มเติม

ท่านจิรายุครับ ท่านประธานต้องควบคุมการประชุม
ความจริงเนี่ยพวกเราสวมาร่วมประชุมเพื่อหาทางออก
ท่านกระแนะกระแหนตลอดเวลา เราก็อดทนนะครับ
ท่านเป็นผู้น้อยไม่ควรจะพาดพิงในลักษณะกันแนะกระแหนอีกขออนุญาตสิ่งที่ท่านชี้แจงเมื่อสักครู่เนี่ยถอนไปเถอะครับ ขอบคุณท่านประธาน ผมผมคิดว่าได้มีการชี้แจงแล้วนะครับครับ เชิญครับ ท่านประธานครับ ท่านประธานครับผมณัฐวุฒิบัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ
ผมขออนุญาตประท้วงท่านผู้ที่ใช้สิทธิ์พาดพิงก่อนหน้านี้นะครับต้องขออนุญาตที่เอ่ยนามครับจำเป็นที่ต้องพูดถึงครับ
ตามข้อบังคับข้อที่สี่สิบห้าครับ ท่านได้ ท่านได้พูดพาดพิงถึงกรณีของการมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีสองท่านด้วยกันครับ ครับท่านประท้วง ว่า

แต่ท่านไปอ้างว่าคุณสมบัติหรือความรู้ความสามารถของอีกท่านหนึ่งนั้นไม่สามารถสู้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้
ผมไม่ทราบท่านใช้เกณฑ์ใดในการวัดครับ
ผมขออนุญาตท่านประธานวินิจฉัยให้ท่านผู้ที่ชี้แจงได้กรุณาถอนคำพูดดังกล่าวครับ

ให้คนอื่นรู้ก็รู้ว่าอีกท่านหนึ่งเป็นใครครับ
ผมเอ่ยให้ประชาชนพิจารณาก็ได้นะครับ

สังคมจะได้รู้ว่าใครมีความรู้ความสามารถมากกว่ากันครับ
แต่สุดแล้วแต่ว่าท่านจะเลือกใครครับ
ท่านมีอะไรที่จะพูดเชิญนะครับเชิญต่อครับ
แต่ความจริงแล้วไม่ได้เอ่ยชื่อแล้วก็ไม่ได้ตำหนิอะไรนะครับ
เพียงแต่บอกว่า ความรู้ความสามารถเหนือกว่า
แต่ว่าเอาละถ้ามีความรู้สึกเสียหายท่านผู้อภิปรายจะกรุณา ชี้แจงเพิ่มเติมได้นะ

ครับ ครับเชิญนะครับ

ผมก็ไม่ได้ไปบอกว่าอีกคนนึงนั้นกับท่านพลเอกประยุทธ์นั้น
ใครจะเหนือกว่ากันใครจะดีกว่ากัน
หรือว่าคนที่ผมไม่เลือกเขาจะดีกว่าผมหรือไม่

เพียงแต่ว่าผมเห็นว่าวันนั้นผมเห็นว่า
พลเอกประยุทธ์ดีกว่าคนที่ผมไม่เลือกครับ

แต่ว่าเป็นความเห็นของท่านครับ